คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าเวทีหมอลำนะฮะ
เรียกว่าจากความบันเทิงกลายเป็นความวุ่นวายไปหมดแล้วนะครับ
เมื่อมีวัยรุ่นต่างถิ่นสองกลุ่มมาดูหมอลำ
ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็ดูหมอลำกันอย่างสนุกสนาน
หมอลำก็ลำเพลินไปชาวบ้านก็ดูกันอย่างสนุกสนานไป
แต่ปรากฏว่าวัยรุ่นต่างถิ่นสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะวิวาดกันฝุ่นตลบเลยนะครับ

โอ้มาหลายคนเต็มขั้นเลยวะ รถมุนมืดอะ ตำตู้ตำนี่ยังไปตำไปทั่วทีบเลยวะ รถจนมุน ตำไปทั่วที่ โอ้ตำตู้ตำนี่ก็คือชนนู่นชนนี่
คือมันไม่ใช่แค่เต้นฝุ่นตลบแต่ว่ามันกลายเป็นตีฝุ่นตลบและชนฝุ่นตลบ
ใช่ครับคือตอนแรกก็เต้นกันสนุกสนานแต่ตอนหลังเนี่ยดูสิ
อยู่มาตีกันเลยนะฮะเพราะว่ามีวัยรุ่นต่างถิ่นสองกลุ่มที่มารับชมการแสดงหมอลำอยู่ที่นี่นะครับ
หลังจากตีกันเสร็จแล้วโอ้โหมีวัยรุ่นไม่รู้ว่าฝ่ายไหนแหละ
ขับรถกระบะเข้ามาลุยแบบนี้
ไล่ชนคนนู้นคนนี้ชนข้าวชนของไปหมดเลยนะครับ

เป็นคนในวงหมอลำที่เขาแอบถ่ายจากบนเวที

ที่ถ่ายคลิปแล้วลงมาโพสต์เนี่ยนะครับ
คนในวงหมอลำเล่าให้ฟังบอกว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาสของวัยรุ่นต่างถิ่น

เริ่มแรกก็ตีกันก่อนฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายประมาณฝ่ายละสิบคน

ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ลุกหนีเลยเพราะกลัวลูกหลง
ตีกันไปสักระยะหนึ่งตำรวจและทหารที่มารักษาความปลอดภัยในงาน
ก็เข้ามาแยกทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
แต่มันไม่จบเพียงแค่ยกแรกนะคุณ
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นที่อยู่อำเภอเมืองหนองบัวลำพู
ขับรถกระบะสีดำพลวดพลาดเข้ามาในงานหมอลำเลย
ไล่ชนวัยรุ่นคู่อริถอยเข้าถอยออก
พุ่งเข้าชนทุกอย่างที่ขวางหน้า
ลำโพงของวงหมอลำเวทีหมอลำ

รวมถึงรถตำรวจที่มาจอดไว้ในงานโดนชนหมดครับ
ทำให้ชาวบ้านเขาวิ่งหนีตายกันวุ่นวายกลัวจะโดนชนไปด้วย
ตำรวจเห็นว่าสถานการณ์มันอันตรายขึ้นเรื่อยนะคุณ

คือต้องใช้ปืนยิงล้อของรถกระบะคันนี้
เพื่อให้รถกระบะมันหยุดนิ่งนะครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ระดมยิงล้อรถกระบะคันนี้

ชาวบ้านแล้วก็กลุ่มวัยรุ่นคู่อริทำยังไงล่ะคุณ
กรูกันเข้ามาลากตัวชายขับรถกระบะลงมาประชาธรรม

ตำรวจก็ต้องเร่งระดมกำลังกันเข้าไปแยกไปย้าย
และคุมตัวชายขับรถกระบะออกมาส่งโรงพยาบาล

จากนั้นก็นำตัวทั้งหมดเลยนะ

วงหมอลำก็ต้องเลิกโดยปริยาย